มาดูความมักง่ายคือมักง่ายมาก

ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่น

เขาทำอะไรถึงขั้นทนไม่ไหว
แค่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะไปดูกันค่ะ

อันนั้นของของเขาค่ะเขาไม่ได้หล่น

แล้วทำไมไม่ม้วนเก็บดีล่ะคะ
ไม่แน่ใจทางร้านที่ขายมาไม่ได้แนะนำหรือเปล่าหรือยังไง
นี่แหละค่ะคนที่เขาขับรถตามเขาก็คิดว่าอ้าวแล้วถ้าฉันขับไปเหยียบล่ะ
แล้วถ้ารถฉันพังล่ะมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
คุณรับผิดชอบไหวไหมร้านรับผิดชอบไหวไหม
หรือเหมือนม้วนไม่ได้เหรอคะหรือยังไงมันหรือมันม้วนไม่ได้
เขามีขายกันทั่วประเทศค่ะเขาต้องมีวิธีการขนส่งสิคะ
ซึ่งเขาก็ถ่ายคุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงอะเอาแต่เขาเปิดไฟฉุกเฉิน
ได้ไหม ไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้อันนี้คือคอนกรีตเสริมเหล็ก
ภาษาช่างเขาเรียกว่าไวเมชนะคะคลิปนี้ถูกส่งไปร้องเรียนที่สถานี
วิทยุสวพเก้าหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
มันเกิดขึ้นที่พหลพหลโยธินช่วงวังน้อยอำเภอบางปะอินในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยอยากให้เห็นทะเบียนกันชัดตามตัวคนขับรถมาชี้แจงหน่อย
ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมไม่เก็บให้มันดีหรือถ้ารถตัวเองขนไม่ได้
ก็จ้างรถที่ใหญ่กว่ามาขนให้นะคะเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นค่ะ
นั่นน่ะสิเวลาซื้อก็เราต้องคิดแหละเนาะว่าเราจะไปซื้ออะไร
แล้วเราจะเอาเขากลับบ้านยังไงเนาะต้องคิดนิดนึงแหละค่ะ